มีคนขี่รถมาแล้วตะโกนเรียกชื่อเราเนี่ยนะ

จู่มีคนมาตะโกนเรียกชื่อตอนดึกครับ
พอเดินออกไปปั๊บสักพักหนึ่งฮะ

พอ
ได้ไหม ได้ครับ
ครับ ใช่

วะ เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ
มันจริงอะไรวะ ไม่รู้มัน

ในพื้นที่บ้านดอนแต้วหมู่ที่สามตำบลโคกกรวดครับ

เมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา

หมวกกันน็อกเต็มใบปิดบังใบหน้าทั้งคู่นะครับ
เตอร์ไซค์ของเขาที่ขี่มารถคันนั้นไม่ได้มีแผ่นป้ายทะเบียน

เหมือนมาดูลาดลาวก่อนรอบหนึ่งนะครับ

หลังจากนั้นพอวนกลับมารอบนี้ไปจอดอยู่ข้างบ้าน

ตะโกนเรียกชื่อเจ้าของบ้าน
แล้วตอนแรกลูกชายเจ้าของบ้านเดินออกมา

คนร้ายชักปืนออกมาลั่นไกยิงครับ
นัดแรกเนี่ยทั้งคนและหมาตกใจวิ่งหนีตายครับ

แล้วมีเสียงคนในบ้านตะโกนสวนออกมาว่า
เฮ้ยอะไรอะ คนร้ายเลยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์อืม

คือโชคดีมากนะครับว่ากระสุนเนี่ย

ไม่ได้โดนร่างกายไม่ได้รับบาดเจ็บใด
ๆเรื่องนี้ถึงคุณตำรวจแล้วครับเนี่ยฮะเจ้าของบ้านออก
มาเขาหนีกันไปแล้วนะฮะตำรวจสภโพกลางครับลงพื้นที่
ไปตรวจสอบและสอบปากคำเจ้าของบ้านให้การเบื้องต้นไม่
รู้จักกับคนร้ายมาก่อนเลยตอนนี้ตำรวจพอจะทราบเบาะแส
คนก่อเหตุแล้ว อีกไม่นานน่าจะได้ตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายครับ ค่ะ แล้ว